ทีนี้คุณผู้ชมยังเน้นย้ำนะคะว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาใช่ไหมไม่ให้เล่นน้ำไม่ให้จัดงานสังสรรค์อะไร ต่างๆ ใช่ฮะ
แต่ทีนี้ค่ะมันมีบรรยากาศของการเล่นน้ำสงกรานจริงเราก็เคยนำเสนอข่าวไปที่สกลนคร
ถูกไหมคะแล้วก็มีที่มุกดาหารเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ส่วนคลิปนี้ที่จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงคนนี้

หายใจสิฮะเพราะว่าคลิปนี้คนโหตำหนิเละเลย
ใช่คือ เธอออกมาอัดคลิปแล้วเธอก็ต่อว่าต่อว่าคนที่ไปแจ้งตำรวจ ด่าเละเลย
เนื่องจากว่าตัวเธอเนี่ยเล่นสาดน้ำหน้าบ้านแล้วเธอก็ต่อว่าคนที่ไปแจ้งตำรวจว่าพวกคุณเนี่ยไม่มีมาอิจฉาเหรอ

อย่าอิจฉาความสุขหนู
พี่ไม่เคยมีความสุขเหรอคะ
เห็นกูมีความสุขจะตายหรือไง
ดูท่าทางและการพูดการจาของเธอนะ
ใช่ค่ะก็อินเนอร์มาเต็มนะคะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอาคลิปนี้มาแชร์ค่ะ
ให้มาจับทั้งที่พวกเธอเนี่ยรวมกลุ่มกัน
ดื่มสุรากันเล่นสาดน้ำกันเล่นกันหน้าบ้านเอง
ทีนี้เธอก็เอาคลิปบรรยากาศตอนที่เธอกับเพื่อนๆเนี่ยเปิดเพลงดูสิคะ
ล้อมวงดื่มเต้นกันสนุกสนานทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยสาดน้ำป่าแป้งอยู่ในกลุ่ม
แล้วแน่นอนค่ะไม่ได้มีใครใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้ว
พอคลิปนี้แชร์เนี่ยทัวร์ก็เลยลงค่ะ
ชาวเน็ตพากันคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยไม่อิจฉาหรอกสิ่งที่เธอทำแบบนี้มันไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลย
ทีนี้เฟซบุ๊คของเธอตอนนี้ปลิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เพราะมีคนไปวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าทำผิดแล้วยังไม่รู้เหรอว่าตัวเองผิดเนี่ยนะ
แล้วก็คลิปเนี่ยก็ลบออกจากโซเชียลแล้วด้วยเหมือนกันครับ
ส่วนที่มุกดาหารค่ะเป็นกรณีงานบุญนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยนายวีรชัยนาคมาศ
ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาให้ดำเนินคดีแล้วกับคนจัดงาน

งานที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นงานบุญประเพณีสงกรานแห่ต้นกันของบ้านเหล่าป่าเป็ด
ตอนแรกผมดูนะผมคิดว่าคลิปปีก่อนหรือเปล่า

มีแค่คนเดินผ่านบางคนเท่านั้นเอง

สาดน้ำหรือเปล่าเพราะว่าถนนมันเปียก
แต่ที่แน่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ถูกต้องค่ะก็ไม่ได้สนใจมาตรการโควิดเลย
เพราะว่าจริงที่มุกดาหารเขาก็มีประกาศจังหวัดออกมาแล้วนะ
งดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก
งดกิจกรรมที่สัมผัสใกล้ชิด
แต่ทำไมมันยังเกิดงานบุญแบบนี้
ที่ตำบลนาโศกที่อำเภอเมืองมุกดาหาร
ทีนี้ค่ะทีมสอบสวนโรคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
เขาก็ลงพื้นที่ไปคัดกรอง
คนที่มาร่วมงานที่มาจากพื้นที่เสี่ยง

ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แล้วก็ที่เห็นเปียกคือทางจังหวัดเขาชี้แจงออกมานะ
บอกว่าไม่มีการเล่นสาดน้ำ
การเล่นสาดน้ำยังเป็นข้อห้ามอยู่
แต่ว่าอันนี้ฝนตกไม่มีการเล่นสาดน้ำ

แต่เอาจริงคือต่อให้ไม่เล่นสาดน้ำมาจัดงานแบบนี้
รวมกลุ่มคนเยอะดื่มสุราแบบนี้มันก็ผิดอยู่ดีนะคะ
ก็ไม่ได้ขออนุญาตในการจัดงานนะฮะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม

ก็เอาคลิปกลุ่มแรงงานเมียนมา
รวมกลุ่มกันเล่นน้ำสงกราน
ดูสิคะเปิดเพลงร้องเพลงไม่ได้กลัวโควิดเลย

เขาเขียนข้อความว่าหรือคนพม่าอยู่ที่บ้านเรา
ไม่เข้าใจว่ามีประกาศทางราชการว่าห้ามเล่นน้ำสงกราน
หรือเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอต่อการเข้มงวดดูแล
หรือวันหยุดสงกรานยุคโควิดปีแรกที่ไม่ได้กลับบ้าน
ถ้าหนึ่งในสองกลุ่มนี้ติดโควิดทำไงดีใครช่วยได้บ้าง
นี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นพม่าเพื่อนร่วมหอพัก

ก็บอกว่าให้ถอยรถออกให้พวกเขาสนุก

แล้วแรงงานบอกว่าให้ถอยรถออก
คืออาจจะมีคนบางคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของคำสั่งและมาตรการนะ
ก็คิดว่าเล่นน้ำกันในครอบครัวกันในบ้านแค่นี้เอง

จริงเราก็ไม่ได้ แต่จริงมันผิดทั้งหมดนะครับ